ซึ่งก่อนที่เขาจะนำเอาสุนัขไปใช้งานในระหว่างการแข่งขันเขาก็มีการฝึกซ้อมด้วย
นี่เป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่ง สุนัขทั้งสี่ตัวที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นสุนัขเร่ร่อนที่อยู่ในเมืองซาเปาโลค่ะ
โดยการฝึกค่ะคนฝึกสอนนะคะก็บอกว่า
สุนัขเล่ร่อนเหล่านี้ค่ะก็มักจะถูกคนในบราซิลทำร้ายอยู่เสมอนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามทำให้น้องสุนัขเหล่านี้
คุ้นชินกับบรรยากาศของเสียงกองเชียร์ที่ก็จะดังกระหึ่มเต็มสนามค่ะ
โดยทั้งสี่ตัวนะคะก็มีหน้าที่คาบลูกเทนนิสเวลาที่ลูกติดเน็ต
หรือว่าไปติดผู้เล่นเวลาหรือว่าผู้เล่นเสิร์ฟออกนั่นเองค่ะ